คือหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าพี่เฟี้ยฟ้าวเนี่ย
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคมากเลยนะคะ

ด้วยแรงศรัทธาที่มีต่อนาคบ่วงบาทเนี่ย
ก็เลยทำให้คุณป้าวัยห้าสิบสี่ปี
เจ้าของร้านขายลงศพที่ประจวบคิริคัน

รวมไปถึงลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลกว่า สองหมื่น กว่าบาท

คุณป้าไลน์หาพี่เฟียวฟ้าว
บอกช่วยหน่อยช่วยอธิษฐานหาพ่อหน่อย

งานนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าปฏิหาร

นางก็ไปซื้อลอตเตอรี่
ซึ่งในกระเป๋าเนี่ยมีลอตเตอรี่สามสิบใบ

เสร็จปุ๊บแล้วก็เงินสดนู่นนี่นั่นรวมเป็นแสนนะคะ
แล้วก็เขาเพิ่งไลน์มาบอกอีว่าเนี่ย
ตั้งแต่บูชานาคบ่วงบาศของเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยค่ะ

พออีกช่วงหนึ่งคุณอิมคะดิฉันโดนกับโดนคนร้ายกระชากกระเป๋าอีกก็ใจเย็นๆใจเย็น ขอพรขอขอ ขอ ขอสิ่งศักดิ์อ่าอ่า ขอพ่อปู่ดิ

อยู่ดีเขาบอกว่าคุณอิมเขาแบบร้องไห้

ได้ลอตเตอรี่คืน